คุณผู้ชมคะเรื่องร้อนตอนนี้ไม่พูดถึงไปได้แล้ว
ทำหน้าที่ พิธีกรของเธอทุกรายการค่ะ มาตามกันต่อเรื่องนี้ค่ะโอ้โหร้อนแรงในโซเชียลกันเลยนะคะแล้วก็เธอได้โพสต์ลงไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยค่ะชี้แจงในช่วงสาย อืมค่ะ
ที่ผ่านมานี่เองสืบเนื่องมาจากกรณีเรื่องของการรีวิวอาหารเสริมเกินจริงนี่แหละค่ะ
ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวกันมาเป็นคดีความขึ้นมาด้วย
คุณกะละแมบอกว่าเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วนะคะ
และทุกอย่างเนี่ยกำลังดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ
เธอก็เลยอยากจะขอโทษทุกฝ่ายทุกคนเลยที่เกิดขึ้นจากความบกพร่องแล้วก็ผิดพลาด
เธอบอกว่าเธอขอน้องรับคำตำหนิแล้วก็คำตักเตือนจากทุกท่านนะคะ
และหลังจากนี้จะนำไปปรับปรุงตัวเองในการทำงานต่อไป
และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกค่ะ
แล้วก็มีประโยคที่น่าจะทำเอาแฟนใจหายเหมือนกัน
เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้
นอกเหนือจากกระบวนทางการกฎหมายต่างๆนะเธอตัดสินใจยุติบทบาทการทำหน้าที่พิธีกรในทุกรายการเลย
แล้วก็ขอบคุณโอกาสทุกโอกาสจากผู้ใหญ่ที่เคยมอบให้เธอเพื่อนที่ร่วมงานกันมา
รวมไปถึงผู้ชมที่ติดตามผลงานของเธอตลอด ยี่สิบสี่ ปีในวงการที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ก็ออกมาบอกเล่าเรื่องราวความผิดพลาดที่เธอเข้าใจผิดว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ ก็มีน้ำตาคลอๆอยู่เหมือนกันนะคะแล้วเธอเอง
ก็บอกด้วยว่างานพิธีกรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอนนี้คงไม่รับ
ใช่คือพี่แม็กซ์ก็บอกว่าก็คือโทษตัวเองนะนะ
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าทำงานมา ยี่สิบสี่ ปีเนี่ย
เรื่องพิธีกรรู้หมดแต่เพิ่งไม่รู้ว่าไอ้ตรงมารีวิวสินค้า
มันพูดไม่ได้ก็ยอมรับผิดนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไป
แล้วก็เทคมีเอาด้วยก็ตอนนี้ก็คือต้องให้กำลังใจแหละ
แล้วก็สู้กันว่าตามผิดตามถูกไปเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่า
ไอ้เจ็ดคดีที่โดนมาก่อนหน้านี้ทำไมคุณทำซ้ำแล้วซ้ำอีก

มันโดนมาจากเจ็ดคลิปที่ปล่อยออกไป

ไม่ใช่ว่าเธอนั้นทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก

แล้วก็ขอน้องรับคำตำหนิทุกคำนั่นเองนะคะ